ใช้สองขาหน้าเกาะขอบบ่อเกลอะไว้
เพราะตัวมันจะตกลงไปในบ่อเกลอะอยู่แล้ว

เจ้าหน้าที่ต้องเร่งไปช่วยเหลือให้มันมีชีวิตรอด
คุณผู้ชมไปดูการช่วยเหลือเจ้าม้าท้องแก่ตัวนี้หน่อยฮะ
เราก็ลุ้นตามอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวคุณม้าตัวหนึ่งมันตัวใหญ่น้ำหนักมันเท่าไหร่คุณมากกว่าคนในกี่เท่า เนี่ยแล้วมันตกลงไปในบ่อเกรอะบ่อเล็กนิดเดียวข ใช่ค่ะ

เจ้าหน้าที่เนี่ยโอ้โหพยายามใช้ทุกวิธีนู่น

คนข้างหน้าก็พยายามดึงเนี่ยเชือกหลุดอีกแล้ว

แล้วคนข้างหน้าก็ดึงกันไม่ไหวเพราะม้ามันตัวหนัก
ข้างหลังก็โอ้โหเอาไม้ดันก็ดันแทบไม่ไหว
งานนี้คุณเป็นชั่วโมงนะฮะ

บอกเถอะมันมีพวกสิ่งปฏิกูล

เลอะเกลอะกรังไปทั้งม้าทั้งคนช่วยแหละครับ
คุณคนมาช่วยต้องด้วยใจล้วนเลยนะ

ถึงสามารถที่จะช่วยมันมาได้นะครับ

ทราบชื่อว่าม้าตัวนี้ชื่อเจ้าแสงดาว
เป็นม้าไทยลูกผสมอายุสี่ปี

ปกติเจ้าของล้อมคอกเอาไว้ที่หลังบ้าน
แต่ว่าเจ้าของเดินทางไปทำธุระที่กรุงเทพฮะ

เพราะว่าเจ้าแสงดาวมันพลัดตกลงไปในบ่อเกลอะ

ก็เลยต้องแจ้งขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยและชาวบ้าน
จนช่วยกันดึงเจ้าแสงดาวขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยคุณ
เสร็จแล้วก็ต้องรีบปิดบ่อเลยนะ

คุณผู้ชมอยากรู้ไหมว่าอาการตอนเช้าเจ้าแสงดาวเป็นยังไงบ้าง

นี่ครับ โฉม เจ้าแสง ดาว ฉีกขาดนิด นึงเป็น รอย

สวย คุณม้า สวยสง่า เลย เท่เลย ฉีกขาดแต่ว่าเป็นชั้นผิวหนังนะครับ

ที่ ตัวแบบ ดำเมี่ ยมคือมันเลอะ ไปด้วยสิ่งปฏิกูล แต่ไม่ลึกมากครับเป็น แผลชั้นผิวหนัง
อันนี้เขาก็ มาอาบ น้ำทำความ สะอาดแล้ว เนาะ แล้วก็ถือว่าโชค ดีนะ ที่ ว่าม้า มันไม่มี อาการ แท้ง ใช่ อะมันเอ๊ะ รู้ไหม

บอกอย่างนี้นะฮะผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านที่เกิดเหตุนี้แหละฮะ
ริมถนนจรดวิถีทองตั้งอยู่ใกล้กับโรงเรียนบ้านคลองศักดิ
ตำบลน้ำรึมอำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ
ไปพบกับคุณธรรมทศถาชัยเป็นครูฝึกม้า
เล่าว่าเจ้าแสงดาวตัวนี้น่าตกลงไปในบ่อเกลอะ

เจ้าของม้ากลับมาบ้านในช่วงหัวค่ำ
ก็เลยมารู้ว่าม้าตกอยู่ในบ่อเกลอะคุณหลายชั่วโมงนะฮะ
ทำให้ม้ามีอาการอ่อนแรงคอพับแล้ว
เพราะยืนสองขาหลังเป็นเวลานานคุณมันพยายามยืดตัว
นะฮะส่วนบาดแผลก็จะมีเพียงนี่
แล้วก็ถามว่ามีผลกระทบต่อลูกในท้องไหม

ใช่ฮะยังปลอดภัยอยู่นะครับ

มันเป็นการฝืนธรรมชาติของสัตว์ที่ว่ามันเคยยืนสี่ขา
อันตรายจากความเครียดทำให้ท้องอืดแล้วจะทำให้ ตายนี่ อ๋อมีผลแน่นอนครับ

วะที่มันฝืนกับสรีระมันตลอดเวลาแล้วเป็นอะไรวะเวลา
อ่าครับ อ่อนเพลียด้วย

นี่แหละฮะลูกน้อยปลอดภัยลูกในท้องปลอดภัยนะครับ
แสงดาวคนสวยก็รอดปลอดภัยด้วยแต่อาจจะเครียดหน่อยนะ

เพราะว่าตกลงไปแบบนั้นนานหลายชั่วโมงนะคุณนะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมน้ำหนักม้าตัวหนึ่งประมาณสามร้อยกิโล
โอ้โหคุณกี่เท่ากับผมกี่คนนะ
เจ็ด ห้า สามสิบห้า โอ้โหห้าคนอะ
เออนะฮะ ก็ปลอดภัยทั้งแม่แล้วก็ลูกอะนะคะ